ส่วนที่จังหวัดนครปฐมมีคนไปพบศพลอยอยู่ในคลอง
ก็แจ้งตำรวจไปตรวจสอบหน่อยว่าเป็นใครมาจากไหน
พบว่าประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะ
สาเหตุเขาก็เลยสันนิษฐานว่าสงสัยวิ่งหลบหนีเจ้าหน้าที่แล้วกระโดดลงน้ำ
แต่คางคงไปกระแทกขอบปูนเลยทำให้จมน้ำเสียชีวิต
อ่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณคลองเกาะส้มเซี่ยวหมู่หนึ่ง
ตำบลหนองดินแดงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ตำรวจพร้อมด้วยชุดสืบสวนสอบสวนและนักประดาน้ำ
จากมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมค่ะได้ร่วมเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบศพนายวุฒิพงศ์โพรีทองอายุ สามสิบ ปี ลอยคว่ำหน้าอยู่ในคลองเลยนะคะ
ก็ลงไปนำศพขึ้นมาบนฝั่ง ซึ่งจากการตรวจสอบสภาพศพผู้ตายไม่สวมเสื้อ
แต่กางเกงขาสั้นสีดำด้านหลังเนี่ยมีรอยสักยันต์ยี่สิบเก้ายอด
ยันแปดทิศและเสือคู่ด้วย และก็ยังพบบาดแผลชะกันที่คาง
และรอยถลอกที่โหนกแก้มซ้ายคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่น่าต่ำกว่าสิบชั่วโมงนะคะ นายสนั่นชาวนาสวนอายุเจ็ดสิบสองปี
เป็นประธานชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลพรงมะเดือบอกว่า
ก่อนที่เขาจะมาพบศพเนี่ยคนนี้นะคะเขาบอกว่า
ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้านเพราะว่าภรรยาให้มาดูน้ำที่คลอง
ว่าน้ำขึ้นหรือไม่ระหว่างขี่มาตามทาง
ก็พบอะไรบางอย่างเอ๊ะลอยอยู่ในคลอง
ตอนแรกตัวเองคิดว่าเป็นตุ๊กตา แต่ไปดูใกล้ๆ ค่ะ
มีรอยสักที่ด้านหลังด้วยอะก็เลยรู้ว่าเป็นศพแน่
แน่ก็รีบกลับไปบอกภรรยาก่อนนะคะ
แล้วก็ขี่รถวนกลับมาดูอีกครั้ง
ปรากฏว่าหาศพไม่เจอแล้ว

จากนั้นเขาและภรรยาเลยขี่รถไปตามหาศพ

จนกระทั่งพบศพนี้ลอยอยู่ห่างจากจุดแรกประมาณสี่ร้อยเมตร
ก็เลยแจ้งตำรวจเนี่ยแหละค่ะมาตรวจสอบ
ทางเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบประวัติของคนตายแล้วเนี่ยนะคะ
พบว่าเคยเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
และก่อนเกิดเหตุทราบว่าชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรกรับใหญ่
วิ่งไล่จับผู้ตายบริเวณประตูน้ำหนองกลางด่าน
ในพื้นที่อำเภอบ้างโป่งจังหวัดราชบุรี
แต่ตอนนั้นเนี่ยตำรวจจับตัวไม่ได้
เบื้องต้นจึงคาดว่าผู้ตายคงวิ่งหลบหนีแล้วกระโดดลงน้ำ
คางน่าจะไปกระแทกกับขอบปูนอย่างแรงจนทำให้คางแตกเป็นแผลชะกัน
หมดสติและจมน้ำเสียชีวิตค่ะ
ซึ่งทางตำรวจก็ส่งศพไปให้แพทย์ชนะสูตรอีกครั้ง
ซึ่งทางญาติก็บอกว่าไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็จะรับมอบศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ